ที่จะทำเมนูทานกับครอบครัวช่วงปีใหม่มีมาแนะนำค่ะ
เมนูไก่หมักอบปี๊บเตาทานแล้วจะบอกว่าตอนนี้ชาวเน็ตเขา
ฮิตกันมากอยากดูแล้วใช่ไหมคะเชิญค่ะ
เฮ้ย เฮ้ยแล้วมันออกมาสวยอย่างนี้เลยเหรอ เฮ้ยเฮ้ย ใช่ค่ะพี่คิดว่ากรอบนอกนุ่มในไหม
ขนาดนั้นเลยฮะ หนังน่าจะกรอบกรุบกรอบกรุบกรอบ ในในขวดมีอะไรอะ
ในขวดมีน้ำป่ะ ให้ข้างในมันแบบนุ่มไงนะคะ
กรอบนอกนุ่มชุ่มในแน่นอนนะคะขอข้าวเหนียวหนึ่งได้ไหม
ข้าวเหนียวหนึ่งกระติ๊บส้มตำพอแซ่บได้ไหมคะ
นั่งล้อมวงกินกันรอบคันนาแบบนี้น่าจะแซ่บน่าดู
มีความสุขน่าดูนะคะนี่ค่ะไก่ย่าง ไก่ย่าง
หมักอบปี๊บเตาถ่านจะบอกว่าตอนนี้เนี่ยสูตรเนี้ย
เมนูนี้แชร์กันเยอะมากในโลกออนไลน์
พี่ดูไม่ทันใช่ไหมคะไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่ะ
แต่จะบอกว่าหลายคนที่ลองไปทำตามแล้วก็บอกอร่อยมากนะ

ไม่มีกั๊กเลยนะคะเอาไปทำตามได้

คุณผู้ชมกระเทียมตะไคร้ค่ะเกลือพริกไทยตำรวมกันก่อน
แล้วก็คลุกผสมกับซอสปรุงรสผงปรุงรสน้ำตาลปี๊บ
น้ำมันหอยน้ำมันงาเอาไปทาที่ตัวไก่
แล้วหมักไว้สี่ถึงแปดชั่วโมงเสร็จแล้วทำไงต่อ
เสร็จแล้วนำมาอบในปี๊บบนเตาถ่าน
มีทีเด็ดเคล็ดลับคือ ให้หาขวดแก้วมาหนึ่งใบ
พี่จะได้คำตอบแล้วให้หาขวดแก้วมาหนึ่งใบ
ใส่ใบมะกรูดลงไป ห้าถึงหก ใบแล้วเติมน้ำเปล่า

นำไปวางไว้บนตะแกรงย่างแล้วเสียบไก่ลงไปทั้งตัว
เอาปี๊บคลุมอบให้นานสี่สิบนาทีแบบนี้
พอเปิดมาปุ๊บไก่ย่างหนังจะกรอบปั๊บหอมกลุ่นทันทีนะคะ
หนังกรอบแถมในเนื้อในเนี่ยก็แบบโอ๊ยสมุนไพรเต็มเลยนะคะ
ไม่ว่าจะอะไรล่ะกระเทียมตะไคร้ขานะคะ
แล้วสมุนไพรมันซึมเข้าไปในเนื้อไก่พี่นึกออกไหมโอ้โฮ

หลายคนเป็นห่วงค่ะว่าขวดแก้วตั้งบนร้อนแล้วมันจะแตกหรือเปล่า
ไม่แตกนะคะเพราะว่าในขวดมีน้ำไง
ความร้อนมันก็จะกระจายไปสู่น้ำน้ำก็จะเดือดเดือดเดือดเดือดเดือด
แล้วมันก็จะเข้าไปในข้างในของไก่แล้วมันก็เลยจะทำให้นิ่มแล้วก็นุ่มนะคะ